จับตาพายุปลาบึกถล่มใต้นั้นสิ่งสำคัญที่คนไทยต้องเรียนรู้
เกี่ยวกับเรื่องของพายุนะครับมีสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้
คุณผู้ชมครับเจ้าพายุปลาบึกที่กำลังจะพัดถล่ม
แล้วก็ขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราช
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งค่ำคืนนี้
สัญญาณเตือนว่าพายุตัวนี้กำลังจะขึ้นฝั่ง
นั่นก็คือเรื่องของคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง

และมีความเร็วลมประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาจะซัดน้ำทะเลเข้าหาฝั่งก่อนนะครับ
ที่มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตรครับคุณผู้ชมครับ
เมตรแบบนี้ความสูงเท่ากับต้นมะพร้าว
หรือว่าต้นสนที่มีความสูงเต็มที่แล้ว
คลื่นตัวนี้ซัดเข้าหาฝั่งก็จะมีอิทธิพลในการทำลายล้างสิ่งก่อสร้าง
ที่อยู่บริเวณชายฝั่งดังนั้นเราต้องเตือนกัน
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ Storm Surge กับเรื่องของสึนามิ
มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง

เมื่อพายุมีความเร็วลมนะครับมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุจะซัดคลื่นเข้ามาหาฝั่ง
แต่ถ้าเป็นเรื่องของซึนามิคุณผู้ชม
ซึนามิเกิดจากปัจจัยเรื่องของแผ่นดินไหว
และสิ่งที่เราเคยเรียนรู้กันไปแล้วว่า
เมื่อเกิดแผ่นดินไหวและน้ำทะเล
ลดระดับลงอย่างรุนแรงและอย่างรวดเร็ว
จากนั้นจะเกิดเป็นคลื่นซึนามิพัดเข้ามานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
เราประสบกับเรื่องของคลื่นสูงซัดหาฝั่ง
เมื่อเจ้าพายุโซนร้อนแฮเรียสที่ก่อตัวขึ้นที่ทะเลจีนใต้
และเข้าสู่อ่าวไทยแล้วก็พัดเข้าหาฝั่งแบบนี้

เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องสูญเสียคนไทยไป เก้าร้อยสิบเอ็ด คน
แล้วก็มีผู้สูญหายไปจำนวนมากนะครับ
ก็คือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ของพายุแฮเรียสครั้งนั้น
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง คน
แล้วก็บ้านพังเสียหายถึง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า หลัง
นี่คือการเคลื่อนตัวของพายุแฮเรียส

เส้นทางพายุของบ้านเราในประเทศไทยเนี่ย

เส้นทางแรกก็คือเส้นทางของพายุแฮเรียส

และเส้นทางที่สองคือเส้นทางของพายุลินดานะครับ

และเส้นทางของพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่กำลังจะขึ้นฝั่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันนี้ในช่วงค่ำ
นั่นคือเส้นทางเดียวกับพายุโซนร้อนแฮเรียส

ดังนั้นครับวันนี้อาจจะมีสัญญาณที่มา
ก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งที่ตะลุมพุกนครศรีธรรมราช

เราต้องรอติดตามเรื่องของความเร็วลมของพายุตัวนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
นี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้จากเรื่องของพายุ
ที่มีอิทธิพลต่อบ้านเราครับ